ตำรวจทำงานไวกันหน่อยนะคะ สามารถรวบตัวคนร้ายที่บุกเดี่ยวเข้าไปชิงทรัพย์ธนาคารในศูนย์ราชการบุรีรัมย์ได้แล้วค่ะ
ที่สำคัญคือคนร้ายรายนี้เป็นคนมีสีด้วยเป็นทหารยศถึงร้อยโทนะคะ
พอสอบถามถึงสาเหตุว่าทำไมถึงมาก่อเหตุแบบนี้เหตุผลก็คลาสสิกแล้วค่ะ
หนี้สินท่วมหัวเอาตัวไม่รอดก็เลยตัดสินใจก่อเหตุขโมยเงินไปใช้หนี้นะคะ
ร้อยโทจารุภูมิปานาโตวัย สี่สิบแปด ปีคนนี้แหละค่ะ
คือผู้ต้องหาคดีชิงทรัพย์เงินสดหนึ่งล้านบาทจากธนาคารกรุงไทย
สาขาย่อยศูนย์ราชการจังหวัดบุรีรัมย์ก็โดนตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์รวบตัวได้นะคะ
ก็ไปตรวจค้นบ้านพักเจอเงินสดของกลางห้าแสนบาทซ่อนอยู่ในบ้าน
เขาได้พาตำรวจไปขุดเอาเงินสดที่ฝังดินไว้ในป่าอีกสามแสนค่ะ
ส่วนเงินอีกหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทอ้างบอกว่านำไปใช้หนี้แล้ว
และอีกห้าหมื่นบาทเก็บไว้ในรถเพื่อใช้จ่าย
แต่ก็ถูกตำรวจสกัดจับซะก่อนนะคะ
สอบสวนร้อยโทจารุภูมิที่ถูกส่งตัวมาช่วยราชการในจังหวัดบุรีรำ
ก็สารภาพบอกว่าทำคนเดียวเพราะว่าเขามีปัญหาหนี้สินส่วนตัว
หาทางออกไม่ได้เลยตัดสินใจจี้ชิงเงินจากธนาคารกรุงไทยในบ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมไปเลย

ตำรวจบอกว่าเร่งติดตามแกะรอยคนร้ายจากภาพวงจรปิดค่ะ
พุ่งเป้าไปที่รถยนต์ที่ผ่านเข้าออกสารกลางจังหวัดในช่วงใกล้เวลาที่เกิดเหตุ
จนกระทั่งสามารถสกัดจับร้อยโทจารุภูมิได้
ซึ่งเมื่อตรวจค้นภายในรถก็อย่างที่บอกไปว่าเจอเงินสดห้าหมื่นบาท

สุดท้ายร้อยโทจารุภูมิก็ต้องยอมรับสารภาพแต่โดยดีค่ะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาชิงทรัพย์แล้วก็ส่งตัวไปดำเนินคดีที่ศาลทหารแล้วนะคะ